คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงตีสี่เมื่อวานนี้นะคะ
มีรถตู้ที่เขาพาคนไปทอดกระถิ่นไปทำบุญ
แล้วเขาก็ขับตามกันมาเป็นขบวนสี่คัน
แล้วก็มีไปชนกับช้างป่า
ที่แบบเดินตัดหน้าพอดีอะไรอย่างนี้
บริเวณเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย

เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตสองศพนะคะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเก้าคน
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่

มาดูความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มาดูความคืบหน้าของเจ้าช้างด้วยนะคะ

คุณพัชรวรินพัชรปภานันทน์นักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นฝั่งถนนเส้นสามศูนย์เจ็ดหกสายความมั่นคงเดิม
มุ่งหน้าเข้าอำเภอสนามชายเขต
ช่วงห่างจากสะพานข้ามคลองห้วยโสมประมาณสักห้าร้อยเมตรนะคะ
จุดนี้มีป้ายเตือนอยู่แล้วนะคะว่าระวังช้างป่า
ริมถนนสองข้างทางเป็นป่าแบบนี้ค่ะ ป่าทึบ ครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่สวนป่าลาดกระทิงไม่มีไฟส่องสว่างริมถนนนะคะ
อย่างที่เห็นแบบนี้แล้วก็มีป้ายเตือนให้ระวังอยู่แล้ว
แต่ตอนเกิดเหตุนี่คือตีสี่ ตีสี่มันมืดค่ะเนี่ยมัน
คือเขาบอกว่าแบบมองไม่เห็นจริงคนขับเขาอ้างแบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่ทหารพรานก็ระดมกำลังออกลาดตระเวนในพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะตามหาช้างตัวที่ถูกรถชน
ในที่เกิดเหตุเจอเล็บเท้าช้างอะค่ะ
ด้านหลังของขาซ้ายหลุดตกอยู่บนถนน
จากการลาดตระเวนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับชาวบ้าน
ก็รู้ว่าช้างโขลงนี้มีประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะคะเป็นช้างป่า
หลังเกิดเหตุเข้าไปในป่ากันหมดแล้ว

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณกิโลหนึ่ง
แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไปใกล้ช้างได้ค่ะ
เพราะว่าอันตรายอยู่กันเป็นโครงด้วยสิ

แต่จากการวิเคราะห์ของเจ้าหน้าที่คาดว่า
พอช้างกลับไปอยู่กับโขลงภายในป่า
ส่วนใหญ่จะไม่กลับมาจุดเดิมอีก

แล้วก็ให้คนที่สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้
มีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่กว้างขึ้นนะคะ
ด้านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชายเขต
เฉลิมเกียรติศรีสาวคณฑร
บอกว่าหลังเกิดเหตุรถชนช้างมีสองเหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
เหตุการณ์แรกก็คือที่บอกไปว่าตีสี่เมื่อวานใช่ไหมคะ

อันนี้เป็นรถเก๋งเป็นรถยนต์

อีกเหตุการณ์หนึ่งสี่โมงเย็นเป็นรถยนต์
แต่ว่าเหตุการณ์ตอนเย็นไม่มีใครบาดเจ็บ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดกระทิงก็เลยบอกว่ายอมรับว่า

ช่วงระยะทาง สี่ กิโลเมตรเป็นพื้นที่สวนป่าลาดกระทิง
มีช้างลงมาเยอะลงมาบ่อย
เขาก็จะมาหากินผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านเนี่ยมาเป็นประจำนะ
แล้วคนที่ขับรถผ่านเส้นนี้ส่วนใหญ่ขับเร็ว อืม
แล้วกลางคืนไม่มีไฟถนนมืด
พอช้างเดินผ่านหรือว่าวิ่งมาเนี่ยมองไม่เห็นก็เลยชนเข้าเนี่ย

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ

เสนอติดไฟส่องสว่างริมถนนตลอดเส้นทาง
ทำลูกระนาดเพื่อลดความเร็ว
เตรียมถางป่าริมถนนเพื่อเพิ่มไหลทาง
ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ไขเบื้องต้นค่ะ
การที่จะทำให้ปลอดภัยขั้นตอนแรกเนี่ยครับ
ต้องเปิดไหลทางออกให้สุดเลย
เพื่อในการคนขับรถจะได้มองวิสัยทัศน์ในการขับ
เพราะถ้าท่านมาท่านท่านสังเกตดูว่าข้างทางรกมาก นะครับ
ทำยังไงให้โล่งแล้วก็พอช้างขึ้นมาปั๊บก็ถึงถนน

ถ้าผมมองแล้วเนี่ยมันมีอยู่สี่จุด
ก็คงจะต้องเป็นยอดเนินของแต่ละเนินเลย
ทำป้ายทำไฟเตือนพร้อมลูกละนาดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ต้องมาในเรื่องของทางหลวง

จะต้องต้องใช้คำว่าต้องเปิดภัยพิบัติให้ผมอะ

ในส่วนเรื่องของประชาสัมพันธ์
ในส่วนเรื่องของช้าง
เรื่องของลงมากัดกินพืชสวนของเกษตรกร

แต่มาครั้งนี้รถโดนที่โดนรถชน

เพราะฉะนั้นการเยียวยาเนี่ยนะครับ

ทีมข่าวก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็ทำให้รู้ว่าหลังเกิดเหตุที่ช้างลงมาข้ามถนนแล้วถูกชนเนี่ย

เพราะเข้าใจว่าช้างอยู่ป่าแถวนี้ก็

คือเขาก็เห็นว่ามีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
แล้วก็คนที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ออกจากบ้านช่วงดึก
เพราะว่าจะมีช้างออกมามากินผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน
ถ้ามีธุระจำเป็นต้องไปไหนต่อไหนเนี่ยถึงจะค่อยออกมา
เพราะว่ารู้ว่าช่วงดึกถึงเช้าเนี่ยช้างจะออกหากิน

เขาจะอยู่แต่บ้านนอกจากจำเป็นจริง
ก็สำหรับใครที่ต้องขับขี่ผ่านจุดนี้ค่ะ
ก็แนะนำว่าต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นเพื่อความปลอดภัยนะคะ ทุกวันนี้ก็ปกติครับไม่ตื่นตระหนกกับช้างแต่ว่านานๆจะมีอุบัติเหตุแบบนี้ครับผมก็ปรับตัวกับสภาพครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับช้างแต่ก็ ไม่ไม่ได้รบกวนกันครับก็คือท่านมาท่านก็อยู่แต่ท่านไปเพราะทางเราก็ให้
ท่านครับพูดดีดีกับเขาครับที่นี่คือเป็นที่ของท่านเดิมอยู่แล้วล่ะครับ
คือพวกเรามามาทีหลังท่าน

แต่ว่าแค่แบ่งกันอาศัยที่อยู่กันไปครับผม

เพราะคนพื้นที่ก็จะรู้ว่าช่วงไหนที่ท่านเดินหรือท่านไม่เดิน
ครับแค่จากห้วยโสมไปถึงกมเจ็ดเนี่ยก็ช่วงของท่านอยู่แล้ว
เป็นพื้นที่ของท่านเดินประจำ
คนในพื้นที่เขาบอกคือต้องคุยกับท่านคือคุยกับช้าง
ช้างป่าที่อยู่ในพื้นที่เป็นพื้นที่ของเขา
คือชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่แค่มองว่านี่คือช้างป่า
แต่เขามองแล้วก็เคารพเลยว่าเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นพื้นที่ของเขา ใช่เขายอมยอมให้ช้างเดินไปก่อนคนเนี่ยไม่ต้องออกจากบ้านนะช่วงเวลาที่ช้างมาอะไรแบบเนี้ย
เพราะว่าเราก็ไปทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ป่าใช่ไหม
ตัดถนนก็คนก็ตัดถนนเพื่อความสะดวกสบาย
ก็ตัดผ่านพื้นที่ป่า สัตว์ป่ามันก็เดินไปเดินมาอย่างนี้ ค่ะ

ถ้ามาก็จะกินพืชสวนพืชไร่ของเขาก็ไม่เป็นไร
เขาให้กินนะเขาบอกก็อยากจะให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขทั้งช้างทั้งคน

หัวหน้าสวนป่าลาดกระทิงให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าพื้นที่บริเวณสวนป่าลากระทิงเป็นพื้นที่ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
เดิมมีพื้นที่ประมาณหนึ่งหมื่นเก้าพันไร่นะครับ
สภาพแวดล้อมมีลักษณะเป็นป่ารกทึบ
ทำให้โขลงช้างจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยกว่า ยี่สิบ ตัว
อบพยพจากเขตป่าอนุรักษ์มาอาศัยอยู่ที่นี่นานกว่า สองถึงสาม ปีแล้ว
แล้วไม่กลับไปอีกเลยไม่กลับไปเขาอ่างรืนัยอีกเลย
เขาอ่างรืนัยนี่เป็นผืนป่ารอยต่อห้าจังหวัดภาคตะวันออกนะฮะ
ฉะเชิงเซาชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็สะแก้ว
แต่พื้นที่ป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ยแม้ว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์พอสมควร
แต่จำนวนประชากรช้างป่าก็เพิ่มมากขึ้นเพิ่มเยอะขึ้นทุกปี
จนช้างเองก็ต้องออกหากินที่อื่นแล้วพอมาถึงแถวเนี้ยแถว ป่าลาดกระทิงเนี่ย
โขลงก็ไม่กลับแล้วไม่กลับเขาอ่างรืนัยแล้วนะครับ
ปัจจุบันจำนวนช้างป่าที่นี่ก็เพิ่มมากขึ้น
มีชาวบ้านเคยพบเห็นโขงช้างป่ามายืนขวางถนนเป็นประจำในช่วงกลางคืนนะครับ
ก็เลยมีอุบัติเหตุรถชนช้างหลายครั้ง
ส่วนเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนตีสี่รถตู้ที่ชนช้างป่า
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเก้าคนเสียชีวิตไปสองศพ
ผู้บาดเจ็บเก้าคนตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามชายเขตเจ็ดคน
ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร อีก สองคนนะครับ
แล้วก็มีที่ย้ายเข้ามาที่กรุงเทพมหานครด้วยซึ่งส่วนใหญ่อาการสาหัสนะฮะ
มีบาดแผลที่ใบหน้าแล้วก็แขนขาหัก ก็ อีกสองคนก็เสียชีวิต
ช้างกับคนนะครับ ค่ะ